ในช่วงสถานการณ์โควิดสิบเก้าเนี่ยเราก็มีมาตรการหลายสิ่งหลายอย่าง

แม้ว่าตอนนี้เนี่ยจะคลายล็อกกันหลายอย่างแล้วเนี่ยแต่กิจการสุ่มเสี่ยง
ค่ะ

ว่าเขาเคลียร์จริงหรือเปล่าเนี่ยหรือยังไง
ผู้ที่ไปทำการติดต่อล่อซื้อประเวณีนะครับสถานที่เนี่ยคือซอยชุมชนธราดลวิว
ในอำเภอธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานีนะฮะ ในคลิปนี้นะครับหน้ากากอนามัยก็ไม่สวมใส่
เห็นไหมแม่เนี่ยฮะดึกดื่นเห็นไหม เขาจะมายืนแบบนี้ แล้วก็คอยโบกรถ นั่งบ้างยืนบ้าง
เดินไปหาบ้าง รถที่ขับมาเนี่ยเหมือนกับว่าเขาก็รู้แหล่งกัน รู้ว่าแถวเนี้ย
จะมีหญิงสาวมายืนแล้วก็ คอยขายบริการค้าประเวณีเปิดกระจกรถคุยกัน
ก็พากันหายไป ชาวบ้านแถวนั้นบอกว่ามีแบบนี้มานานแล้วแถวเนี้ยนะครับ
นี่เป็นคลิปการติดต่อซื้อประเวณีหญิงสาวนะครับ
ในชุมชนที่เป็นซอยนะฮะซอยชุมชนธราดลวิว ที่คลองเจ็ด
อ่าก็ภาพอย่างที่ท่านเห็นแล้วฮะจะเห็นว่ามีวัยรุ่นหลายคนครับ
เป็นผู้หญิงฮะก็มาคอยพูดคุยกับรถที่แวะเวียนกันมา
จอดสอบถามราคาค่าบริการแล้วก็พากันหายไปนะครับ
บางจุดก็ยืนคนเดียวบางจุดก็จับกลุ่มกันอยู่สี่ห้าคน
ซอยนี้นะครับ เป็นทางเข้าหมู่บ้านแห่งหนึ่ง
แล้วก็จะผ่านทะลุไปถึงมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีรัชมงคลธัญบุรี

ชาวบ้านที่อยู่ในซอยนี้นะครับผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไป
ครับทุกผู้ชมครับกลางวันจะเป็นแบบนี้กลางคืนจะเหมือนในคลิป

ชาวบ้านในซอยนี้บอกว่าเดิมซอยแห่งนี้จะมีสถานบันเทิง
มีร้านอาหารมีคาราโอเกะมีอยู่เยอะเลยล่ะในซอย
หลังการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้ามีประกาศพรกรฉุกเฉินมีคำสั่งต่าง
ก็ต้องปิดกิจการกันไปจนปัจจุบันก็ยังไม่ได้เปิด
แต่พวกหญิงสาวพนักงานที่เขาเคยทำงานแล้วเขาไม่ได้ทำงาน
เขาก็เลยใช้วิธีนี้ออกมายืนตามข้างถนน
แล้วก็หาลูกค้ารอลูกค้ามารับไป
ค่ะ ที่นี่มันเป็นร้านเลยเปิดมานานแล้ว
ตั้งแต่สมัยสิบยี่สิบปีแล้วเนี่ยผมยังไม่มา
นี่เขาสั่งปิด สั่งปิดไปก็

ก็ยืนริมถนนอะไรอย่างเงี้ยเหรอ อ๋อเหรอ ใช่ครับ

มีทุกคืน ครับ ที่ไหน โอ้มันก็ ตลอดแนว ประมาณกี่คน
ผม อ๋อตลอดแนวเลยเหรอ ครับผม ก็คืออยู่ฝั่งข้างหน้าตรงนี้ ครับผม อืม มันเขาจะมีแล้วเรียกเรียกรถครับผมอย่างเงี้ย
แล้วก็ล่าสุดนะครับหญิงสาวที่อยู่ในคลิปนะครับท่านผู้ชมครับ
ชักชวนลูกค้าแล้วก็อ้างว่าไปเคลียร์ตำรวจเคลียร์ในอำเภออะไรพวกนี้
แล้วไม่ใส่หน้ากากอนามัยเนี่ยเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวได้แล้วนะครับสองคนนะครับ
คนหนึ่งอายุยี่สิบแปดคนหนึ่งอายุยี่สิบเอ็ดคนหนึ่งชื่อนางสาวจอยนะ
อีกคนนึงนางสาวสายมานะครับมาพบพนักงานสอบสวนแล้ว
บอกว่าเหตุการณ์ในคลิปเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อยี่สิบเอ็ดนาฬิกาวันที่สิบสามมิถุนายน
ยืนยันว่าเธอไม่ได้กล่าวอ้างเรื่องการเคลียร์ตำรวจกับนายอำเภอนะ
คลิปที่เธอไม่ใส่หน้ากากอนามัยแล้วก็พูดคุยกับลูกค้าเนี่ยอันนี้ใช่
แต่ไอ้คลิปที่ว่าไปเคลียร์ตำรวจเคลียร์นายอำเภอเธอบอกอันนี้ไม่รู้
ก็ไม่รู้ว่าคลิปจะไปเจอกี่คนอะไรยังไงแต่ก็ถูกแจ้งข้อหาไปนะครับ
คือติดต่อชักชวนแนะตัวติดตามหรือรบร้าว บุคคลบนถนนหรือสาธารณสถาน
กระทำการดังกล่าวในที่อื่นเพื่อการค้าประเวณีนี่ฮะ
บอกว่าเหตุการณ์เนี่ยคือสิบสามมิถุนายนเมื่อคืนที่ผ่านมา
ตำรวจสพธัญบุรีแล้วก็ฝ่ายปกครองด้วยนะครับตมด้วยนะครับ
ในพื้นที่ปฐุมธานีกว่าห้าสิบนาย
ก็เลยลงพื้นที่นี้ไปตรวจสอบอีกทีนึง

นี่ฮะ ไม่มีนะฮะ

อ่าไม่เห็นมีเลย

ใช่นี่เห็นไหมตำรวจเข้ามาตรวจแล้วไม่มีสักคน

พันธุ์ตำรวจเอกวิวัตรอัศววิบูรณ์ภูมิกับการสพธัญบุรีบอกว่า
ที่ผ่านมาตำรวจกวดขันจับกลุ่มเรื่องการค้าประเวณีมาโดยตลอดนะ
ตั้งแต่ต้นปีเนี่ยจับกลุ่มมามากกว่าสิบราย
ส่วนใหญ่ผู้หญิงที่มาขายบริการแถวนี้

ในคลิปผู้หญิงเนี่ยไม่ได้สวมหน้ากากอนามัยเนี่ย
หญิงสาวคนนี้ก็ไปเจอตัวจับกลุ่มตัวมาแล้ว
แล้วก็บอกว่าก็จะถอดเวลาคุยกับลูกค้า
ส่วนมาตรการป้องกันนะครับจากนี้
จะให้เจ้าหน้าที่เพิ่มความเข้มงวดในการตรวจซอยให้บ่อยขึ้น
จะต้องไม่มีผู้หญิงที่มายืนขายบริการค้าประเวณีแบบนี้อีกอย่างเด็ดขาด

ส่วนช่วงกลางวันเนี่ยบรรยากาศเขาก็ปกตินะ

มันจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งชาวบ้านบอก
ยืนยันได้ว่าไม่มีการออกมาตอนห้า ห้าทุ่มฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินนะครับผมยืนยันแน่นอนนะครับ
ในซอยเนี่ยไม่มีการฝ่าฝืนในช่วงพรกรแน่นอนนะครับ
นายพิศนุประพาธนานันต์ในอำเภอธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานีนะครับ
ก็พูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันนะครับบอกว่าทางอำเภอทางฝ่ายปกครองเนี่ย
ก็ร่วมกับสพธัญบุรีจับกลุ่มมาตลอดนะฮะเรื่องพวกนี้นะทำมาตลอดนะครับ
แล้วก็ช่วงโควิดสิบเก้าเนี่ยก็ไม่มีคนทำผิดประเภทพวกนี้นะ
จนกระทั่งปรากฏในคลิปเนี่ยแหละก็ลงพื้นที่แล้วก็ไปควบคุมตัวผู้หญิงในคลิปได้
จากการสอบถามนะผู้หญิงในคลิปควบคุมตัวได้สองคนเนี่ยยืนยันว่า
ไม่ได้กล่าวอ้างว่าจ่ายเงินเคลียร์ตำรวจเคลียร์นายอำเภอแล้ว
แล้วก็ยืนยันด้วยนะครับ ทางนายอำเภอธัญบุรียืนยันว่า
ไม่เคยไปเรียกรับผลประโยชน์เรื่องพวกนี้ด้วยในคลิปที่มีเสียงผู้หญิงคนหนึ่งพูดว่า
เคลียร์ทั้งตำรวจและนายอำเภอ ไม่ใช่ผู้หญิงที่ถูกจับ
ถ้าเป็นไปได้อยากให้คนถ่ายคลิปช่วยมาบอกข้อมูลหน่อย
ว่าในคลิปที่มีผู้หญิงพูดพี่ไม่ต้องกลัว
เคลียร์แล้วทั้งตำรวจแล้วก็นายอำเภอเนี่ยผู้หญิงคนไหนไปเจอที่ไหน
อยู่ตรงจุดไหนอะไรยังไงจะได้ขยายผลไปจับกลุ่มตัวต่อ
เพราะว่าสองคนที่ไปได้มาเนี่ยที่เขาไปดำเนินคดีแล้วก็แจ้งข้อหาไปแล้วเนี่ย
เขาคือสองคนนี้ที่ไปคุยกับคนที่อยู่ในรถ
แต่อันนี้เนี่ยตรงนี้ทั้งตำรวจกับนายอำเภอบอกว่า
สองคนนั้นก็บอกเขาไม่ใช่ เนี่ยอันนี้เขาบอกเขาไม่ใช่
ก็เลยไม่รู้ว่าจะเป็นการกันแกล้งอะไรกันหรือเปล่าท่านนายอำเภอบอกนะครับ
ขณะที่คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
ช่วงเย็นที่ผ่านมาลงพื้นที่ในซอยชุมชนธราดลวิวคลองเจ็ดนะครับ
ไปเจอกับรอปภคนหนึ่งนะครับที่อยู่ใกล้จุดที่หญิงสาวมายืนขายบริการนะฮะ
บอกว่าสองวันมานี้หลังจากมีข่าวมีคลิปเกิดขึ้น
ไม่มีผู้หญิงมายืนขายบริการเลยนะครับก็แน่นอนว่าอาจจะกลัวโดนจับ
แต่ที่ผ่านมาเนี่ยพี่รอปภท่านนี้บอกว่ามีเกือบทุกคืน
หญิงสาวหน้าตาดีแต่งตัวนุ่งสั้นยืนขายบริการในช่วงสี่ห้าทุ่ม
ยืนตรงข้ามกำแพงโรงงานที่ตัวเองทำงานอยู่นี่แหละ
เคยได้ยินคนพูดกันว่าเขามาขายบริการเนี่ย ครั้งหนึ่งก็ประมาณห้าร้อยถึงหนึ่งพันห้าร้อยบาท คนที่มาซื้อบริการ
ขับรถมาพอมาจอดพูดคุยสอบถามราคากันแล้วก็รับขึ้นรถไป
แล้วก็มีชาวบ้านนะฮะเป็นเจ้าของบ้านหลังที่ผู้หญิงในคลิปมายืนคุยกับลูกค้าอยู่เลย
เพราะว่าถนนนี่เขาติดหน้าบ้านเลยโอ้โหบอกว่าซอยนี้นี่นะเขาเรียกกันว่าซอยโลกี
เพราะว่าในอดีตประมาณห้าถึงสิบปีก่อนเนี่ยซอยนี้ทั้งซอยมีร้านคาราโอเกะเยอะมาก
มีโรงแรมม่านรูดอีกหลายแห่งคนเที่ยวกลางคืนเนี่ยเยอะนะมีเด็กผู้หญิงหน้าตาดี
หลายร้านมาตั้งอยู่แถวนี้มายืนขายบริการแถวนี้
คอสชเขาเข้ามากวาดล้างก็ปิดไปหลายร้านแต่ก็ยังพอมีอยู่
ไม่มีใครมาเที่ยวกันแล้วร้านก็ปิดแต่ก็จะมีเนี่ยแหละฮะ
ก็คือผู้หญิงเนี่ยมายงมายืนแบบเนี้ยนะครับอ่าเดี๋ยวลองฟังเสียงดูนะครับ

จะมีแขกเก่าๆที่มันเคยเที่ยว เด็ก อาจจะหลงเหลืออยู่บ้างผมว่าไม่เยอะนี่ด้วยช่วงตอนนี้มันจะไม่ไม่ค่อยมีแขกเลยเพราะว่าแขกออกจากบ้านไม่ได้อะ
หนึ่งแขกออกจากบ้านไม่ได้สองเด็กมันก็มันไม่มีแขกมามันก็
นี่ฮะจากซอยโลกีพอร้านปิด
ก็เลยมาเป็นซอยปันสุกไปแทนเลย อืม ค่ะ โอ้โห